มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะต้องบอกว่าต้องเอาใจช่วยนายตำรวจนายนี้ค่ะ
เพราะว่าไปตรวจค้นบ้านผู้ต้องหาแล้วไปเจอผู้ต้องหาอีกคนนึงวิ่งหนี
ตำรวจอะสัญชาติยานเขาก็วิ่งไล่ตามแต่ประเด็นคือสถานที่ที่วิ่งไล่กัน
มันอยู่บนหลังคาค่ะแล้วตำรวจนายเนี้ยพลาดตกลงมาบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
หลังคาสูงสามเมตรครึ่งจากพื้นนะคะ เจ้าหน้าที่กู้ชีพเทศบาลลาดสวายก็ต้องเร่งช่วยเหลือ
ร้อยตำรวจเอกเรียงลักษณะรองสารวัตรสืบสวนช่วยราชการสนอุดมศุข
ตกลงมาจากหลังคาบ้านสูงประมาณสามเมตรครึ่ง
ขณะกำลังวิ่งไล่จับผู้ต้องหาในหมู่บ้านสวนทอง
อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
คือร้อยตำรวจเอกหรือยังเนี่ยก็มีอาการเลือดไหลออกที่หูและศีรษะ
รวมถึงข้อมือซ้ายหักด้วยค่ะ
ก่อนเกิดเหตุนะคะตำรวจเนี่ยจับตัวนายภัยศาลใส่แก้ว
ผู้ต้องหาก่อเหตุคดีรักทรัพย์ในพื้นที่นครบานสี่
แล้วก็นำตัวมาตรวจค้นที่บ้านหลังนี้ซึ่งเป็นบ้านของนายภัยศาลเองนั่นแหละ
ทีนี้พอเข้าไปในบ้านเนี่ยปรากฏว่าไปเจอผู้อาศัยอีกหนึ่งคนค่ะ
ยังไม่ทราบชื่อพอเห็นตำรวจปุ๊บวิ่งขึ้นไปชั้นสองแล้วปีนหลังคาวิ่งหนีเลย
สัญชาติยานตำรวจนะคะร้อยตำรวจเอกริยงก็เลยรีบวิ่งไล่ตามไปจับตัว
แต่ปรากฏว่าหลังคากระเบื้องมันแตกค่ะ
ร้อยตำรวจเอกริยงก็เลยร่วงลงมาเลยนะคะจากความสูงกว่าสามเมตรนี่แหละ
แทกพื้นเข้าอย่างจังจนบาดเจ็บสาหัส
ส่วนการตรวจสอบภายในบ้านของนายภัยศาลเนี่ยนะคะ
จะมีการสอบสวนนายภัยศาลที่เป็นผู้ต้องหาอย่างละเอียด
จะได้ขยายผลจับกลุ่มผู้ต้องหาอีกรายที่หลบหนีไป